ในช่วงสิบโมงวันนี้นะฮะ ค่ะ คือยิงกันตายเนี่ยตายสองตอนเนี้ยเจ็บสามเนี่ยในสามยังสาหัสอีกสองนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะฮะ
จะเห็นว่าผู้ก่อเหตุนะฮะเป็นพ่อค้าขายกุ้ง

ซึ่งทั้งคนเจ็บคนตายเนี่ยแล้วก็คนก่อเหตุ
เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายกุ้งอยู่แผงใกล้กันในตลาด
นี่เดินเข้ามายิงเขาแล้วก็เดินออกไปนะครับ
ส่วนแม่ค้าเสื้อขาวนี่พยายามห้าม
อุกอาจมากกลางตลาดคนก็เยอะนะคะ
ถูกต้องครับสิบโมงเช้าวันนี้
เข้ามายิงเขาเนี่ยเขาอยู่ในแผงตรงนี้นะครับ
ตายไปสองนะฮะคือทีแรกเนี่ยเจ็บห้าเนี่ย

ภาพจากกล้องวงจรปิดท่านผู้ชมเห็นคนนี้นี่
มายิงนี่นะฮะนี่ชื่อนายมณีนบนามสกุลหมีทองนะครับ
อายุสี่สิบเก้าปี เป็นพ่อค้าขายกุ้งนะขายกุ้งสด
อยู่ในตลาดสดที่เขาเรียกว่าตลาดเกษตร
ที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ถือปืนเข้ามามายิงพ่อค้าแม่ค้าขายกุ้ง
ที่อยู่แผงติดกันแผงใกล้กัน
จนเขาล้มลงบาดเจ็บกันแบบโอ้โหอยู่ที่แผงเนี่ย
คนด้วยกันเสร็จแล้วก็เดินออกไป
คือเรียกว่ากราดยิงหลายนัดนะฮะ
แม่ค้าเสื้อขาวก็พยายามห้ามนะครับทุกผู้ชมครับ
คือห้ามตั้งแต่ตอนที่เดินเข้ามายิงแล้วอะ
ใช่แล้วตอนยิงคือแบบเอื้อมไปจ่อยิงแบบเนี้ยค่ะ
เอื้อมข้ามแผงเห็นไหมคะชะโงกแบบใช่ไปจ่อยิงเขาพยายามให้ใกล้ที่สุดอะ
แม่ค้าเสื้อขาวนี่เห็นแล้วเห็นเธอถือปืนมาแล้ว
พยายามห้ามตั้งแต่แรกแล้ว แต่ก็ยังยิง
โอ้โหแล้วโชคดีที่คนอื่นไม่โดนไปด้วยนะฮะ
แต่ครอบครัวนี้ก็โชคร้ายเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทั้งห้าคนเนี่ยที่เจ็บแล้วก็เสียชีวิตเป็นเครือญาติกันหมดเลยนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุก็เป็นพ่อค้าขายกุ้งที่อยู่แผงใกล้กันในตลาดเดียวกัน
นายมณีนบคนก่อเหตุ เดินออกไปคือทีท่าที่เดินออกไปก็เดินอย่างใจเย็นนะ
แล้วออกไปหน้าตลาดแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
จนถึงตอนนี้ก็ยังตามตัวอยู่นะครับยังไม่เจอตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าตลาดนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ในตลาดนะที่แผงที่เกิดเหตุ
ส่วนนี้หน้าตลาดสิบนาฬิกาหกนาทีวันนี้
นี่แล้วก็เดินเปิดประตูรถลงมาแล้วค่อยเดินเข้าไปในตลาดไปที่แผงขายกุ้งของตัวเอง
ซึ่งก็มีแผงของคนเจ็บคนตายอยู่ใกล้นั่นแหละ
แล้วก็เข้าไปยิง ก็คือภาพที่ท่านดูก่อนหน้านี้
เข้าไปยิงเนี่ยใช้เวลาก่อเหตุตรงนี้ ประมาณนาทีเดียว
ปุ้งปังปุ้งปังกราดยิงเสร็จแล้วก็เดินออกไป
ไปที่รถตัวเองที่จอดอยู่ที่หน้าตลาดนั่นแหละนะ
หลังจากยิงเนี่ยเดินออกมานี่ฮะ
หมายเลขทะเบียนกไก่ออ่างหนึ่งหกสามหนึ่งภูเก็ต

ซึ่งตอนนี้ก็ยังตามล่าตัวกันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ตลาดตรงนี้คือตลาดสดสาธารณะสอง
หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าตลาดเกษตรอยู่ที่ถนนอ๋องซิมผ่าย
ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสายวันนี้ประมาณสิบนาฬิกา
พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านที่มาซื้อของเนี่ยโอ้โห

คนที่ถูกยิงระบาดเจ็บหนักนี่ต้อง ปั๊มหัวใจกันอยู่กลางตลาดนะฮะ
ตำรวจก็มาสพมภูเก็ตเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยกัน
คนเจ็บห้าคนถูกยิงนอนกระจัดกระจายกันอยู่ที่แผงกุ้งนะครับ
แผงกุ้งของคนเจ็บคนตายเนี่ยเขาอยู่ข้างห้องน้ำในตลาด
มีคนเจ็บห้าคนนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลย
ไล่ให้อีกทีนึงนะครับทุกผู้ชมครับ ทางกู้ภัยเนี่ยพยายามช่วยปั๊มหัวใจคนที่เจ็บหนักนะฮะที่สาหัสกันอยู่
ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะ เสียชีวิตสองค่ะ บาดเจ็บอีกสามในสามตอนนี้เนี่ยยังสาหัสอยู่สอง
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต คือนายสรายุทธถิ่นสถานอายุห้าสิบเจ็ดปี
กระสุนที่ยิงเข้าไปเนี่ยเข้าศีรษะกับแผ่นหลังนะครับอีกคนนึงคือนางต้อย
ลิมปนานุรักษ์อายุห้าสิบเอ็ดปี กระสุนที่ยิงเข้าไปนี่เข้าศีรษะพอดี เป็นเครือญาติกันนะฮะ
เป็นเครือยาศกันแต่กับคนเจ็บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีสามีภรรยาเดี๋ยวไล่ให้นะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานพบหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามมสองหัวตกอยู่ที่พื้นถนน
นี่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนแต่มือยิงเนี่ยแน่นอนภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยคือพยานยืนยันกันชัดเจนอะ
ว่าคือนายมณีนบหมีทองอายุสี่สิบเก้าปีเป็นพ่อค้าขายกุ้งสดอยู่ในตลาดเหมือนกัน
ผู้บาดเจ็บสามคนถูกยิงตามร่างกายเนี่ยนะฮะมีนายพรชัยลิมปนานุลักษ์อายุยี่สิบหกปี
นายเกรียงไกรลิมปนานุลักษ์อายุห้าสิบหกปี และนางอาพรถิ่นสถานอายุห้าสิบสองปี
ทั้งหมดเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายกุ้งอยู่ที่แผงที่เกิดเหตุที่นายมณีนบบุกมายิง
นายพรชัยตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว แต่ว่านางอาพรกับนายเกรียงไกร อาการยังสาหัส อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เป็นตายเท่ากัน ค่ะ
นี่จากที่คุณหมอบอกล่าสุดในขณะนี้นะครับ
นางกันนิกาเทพนรงค์เป็นญาติของคนเจ็บคนตายนี่ฮะ
นี่คือเจ๊ติ๋มนะ หลังจากทราบข่าวเนี่ย รีบเดินทางมาที่ตลาด บอกว่าหลังจากรู้ข่าวว่าน้องสาวน้องเขยหลานชายเนี่ยถูกยิงกันห้าคนทั้งเจ็บทั้งตาย รีบมาเลย
คือพี่ติ๋มบอกว่าเหตุการณ์นี้ถือว่ารุนแรงมาก ครอบครัวของเธอเนี่ยขายกุ้งอยู่ที่ตลาดแห่งนี้มา สามสิบ ปี ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องรุนแรง
เรื่องเดียว คือเรื่อง การขายของแล้วแย่งลูกค้ากัน อ่าอันนี้มีปัญหาที่พี่ติ๋มบอกแย่งลูกค้ากัน แต่วันนี้ก่อนจะเกิดเหตุที่นายมณีนพพ่อค้าขายกุ้งแผงข้างๆมาบุกยิงครอบครัวเธอจนเจ็บจนตายเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าก่อนจะเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นแต่เอาเป็นว่ายังไงมันก็เกินกว่าเหตุ ถึงขั้นบุกมายิงกันขนาดนี้เนี่ย คือเหมือนกับแล้วพี่ติ๋มบอกคือถ้าดูจาก ภาพของการยิงต่างๆเนี่ยนี่คือกะจะยิงให้ตายทั้งครอบครัวด้วยซ้ำ
แล้วคนที่เสียพี่คนที่โดนยิง น้องเคยน้อง

พี่ยังไม่รู้พี่รู้ถึงพี่รีบมาเลย

รู้จัก

บอกแม่มันพูดความจริง

ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย

พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าอย่างนี้ครับ

ผู้ต้องหาที่เป็นพ่อค้าขายกุ้งในตลาดเนี่ย
เป็นสามีของแม่ค้าขายกุ้ง
แผงเนี่ยอยู่ติดกับแผงของคนเจ็บคนตาย

ยืนฟังภรรยาตัวเอง
กับคนเจ็บคนตายทางแผงนั้นเนี่ย
เขาโตเถียงกันอยู่เรื่องแผงขายกุ้ง

ซึ่งเป็นปัญหาที่ขัดแย้งกันมาสักพักนึงแล้ว
สุดท้ายนายมณีนบไม่พอใจ

นายมณีนบขับรถออกไปจากตลาด
ตอนที่เมียตัวเองกำลังเถียงกับแผงนั้นอยู่ ค่ะ
แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง

แล้วเดินลงจากรถปรีมาที่แผงของคนเจ็บคนตายเขา

โดนกันเข้าไปเนี่ยทั้งหมดเลยห้าคนนะฮะ

ตอนนี้สาหัสอีกสองเจ็บหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตสอง
จากนั้นนายมณีนบก็เดินออกไปหน้าตลาด
แผงขายกุ้งของคนเจ็บคนตาย
เขาเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งหมดทั้งห้าคนนะครับท่านผู้ชมครับ
คนตายเนี่ยคือคือแผงเนี่ยเป็นของนางต้อยที่เสียชีวิต
กับ นางอาพรที่ชื่อแต๋วที่ตอนนี้บาดเจ็บอยู่
คือแต๋วเนี่ยเป็นพี่สาวของต้อย
แผงขายกุ้งตรงนี้ชื่อเจ๊แต๋วกุ้งสด
อยู่ติดกับแผงของนายมณีนบกับเมียฝั่งผู้ก่อเหตุ
แผงนั้นเขาชื่อพี่การพี่แป๋วซีฟู้ด

เป็นแผงใหญ่ทั้งสองแผงนี่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ต้อยที่เป็นผู้เสียชีวิตนะฮะ
ชื่อจริงก็คือนี่แหละฮะ
ต้อยลิมปนานุรักษ์วัยห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย
กับนายเกรียงไกร ที่ตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่

ส่วนนายพรชัยอายุยี่สิบหกที่ถูกยิงเหมือนกัน

เป็นลูกชายของนางต้อยที่เสียชีวิตกับนายเกรียงไกรที่สาหัส
ส่วนนางอาพรหรือว่าแต๋ว

แต๋วกุ้งสดเนี่ยเจ๊แต๋วกุ้งสดเนี่ย
นางอาพรตอนนี้บาดเจ็บสาหัส
เป็นภรรยาของนายสลายุทธ์

เป็นสามีของนางอาพร
นี่ฮะสองแผงนี้แผงใหญ่ทั้งคู่

เขาขัดแย้งกันมานานแล้วถามว่าเรื่องอะไร

แต่ถึงขั้นมาก่อเหตุอย่างอุกอาจแบบนี้เนี่ย
มันเหตุการณ์มันน่าตกใจจริงนะคะ
คือทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ตลาดนะคะคุณผู้ชมเมื่อช่วงบ่ายนะคะ
ตลาดสาธารณะสองหรือเขาเรียกกันว่าตลาดเกษตร

เขาก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย
แต่ยังพบแผงค้ากุ้งเลี้ยงกุ้งทะเลสามเจ้านะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิไล่เรียงไปนั่นแหละค่ะ
แผงหนึ่งก็คือของบังนีมือยิง

ถัดไปคือแผงร้านเจ๊แต๋วกุ้งสด

และแผงของจิตรากุ้งสด

จะมีสามเจ้าเรียงกันแบบนี้ค่ะ

เขาจะมีสองแผงคือเหมือนกับแผงเขาใหญ่หน่อย

เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดล้างคราบเลือดเรียบร้อย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพนักงานห้างสรรพสินค้าที่อยู่ติดกับตลาด
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่านางเสาก้อยนะคะครับ
เธอบอกว่าสิบโมงนิด ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นห้านัด
ตอนแรกนึกว่าเสียงจุดประทัดแต่ก็รีบออกมาดูค่ะ
เห็นคนเจ็บนอนอยู่บนพื้นแต่ภายหลังมารู้ว่า
อ้าวบังนีเจ้าของร้านกุ้งสดข้างข้างร้านเจ๊แต๋ว
เป็นคนลงมือก่อเหตุเขาก็ตกใจนะคะ
คือคนที่ให้ข้อมูลกับเราพูดในลักษณะที่ว่า
เอาจริงบังนีก็ใจดีนะ เคยซื้อกุ้งกับบังนีเป็นประจำ
แล้วลดราคาให้ตลอดเลยบางทีแจกให้ด้วยแถมให้ฟรีด้วย
ไม่คิดว่าจะก่อเหตุแบบนี้ พี่ก็เดินอยู่ตรงนี้
พี่ได้ยินเสียงปืน พี่นึกว่าเสียงประทัด ประมาณดังประมาณห้าครั้ง แล้วพอดังห้าครั้งแล้วก็มีคนเสียงคนกรี๊ดใช่ไหมแล้วก็ก็วิ่งกัน
แล้วพี่ก็วิ่งมาดูแล้วก็พี่ก็ดูเกาะรั้วนี้ดูไป
แล้วพี่ก็เห็นผู้หญิงนอนคุบอยู่เลือดเลือดที่หัวเขา
แล้วพี่ก็ดูแค่นั้นช่วงเก็บตลาดแล้ว
เพราะร้านคนที่ยิงนั้นอยู่ตรงนี้บังก็แค่ยืนอยู่ตรงนี้

ลดเหมือนกันนะลูกค้าประจำก็ซื้อประจำอยู่แล้ว
ลูกค้ามาใหม่ก็เรียกลูกค้าไปซื้ออะไรแบบนี้แหละ
น้องมาซื้อเดี๋ยวพี่ลดให้วันนี้ปีใหม่อะไรก็ใช่ไหม
พอเรียกลูกค้าแบบนั้นลูกค้าลดให้ลูกค้าก็เดินเข้าไปซื้อสิ
คุณผู้ชมคะบังนีหรือนายมณีนพผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นพ่อค้าขายกุ้ง แผงก็ติดกันกับแผงของคนเจ็บคนตาย

ตำรวจไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
คือบังนีเนี่ยค่ะหนีกลับไปที่บ้านพักอยู่ในพื้นที่หมู่หก
ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ห่างจากตลาดประมาณสักห้าถึงหกกิโล
ตำรวจนำกำลังตามไปนะ

ล่าสุดช่วงเย็นค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ

อันนี้คือท่าเรือท่าแหลมหิน
ที่จะไปเกาะมะพร้าวข้ามต่อไปเกาะยาวเกาะยาว

ท่าเรือตรงนี้ไปได้หลายเกาะ
ไม่แน่ใจว่าจะหนีไปเกาะไหน

ติ๋มพี่สาวคนโตของ
คนเจ็บและคนตายมาให้ปากคำ
นางกันนิกานะคะป้าติ๋มนะคะ

ป้านี่แหละเป็นคนริเริ่มบุ
เบิกมาขายกุ้งสดที่ตลาดตรงนี้มาสามสิบสี่สิบปีก่อน
จากนั้นให้น้องสาวทั้งสองคนคือแต๋วและต้อยมาขายต่อ
ตอนนี้ป้าติ๋มไม่ได้ขายแล้ว มอบแผงให้น้องดูแลไปเลย
ส่วนบังนีกับภรรยาเพิ่งมาขายกุ้งสดที่ตลาดตรงนี้ได้สี่ห้าปีเอง
ติ๋มบอกลองเทียบกันดูสิของป้าขายมาสามสิบสี่สิบปี
นีกับภรรยาเพิ่งมาได้สี่ห้าปี
ติ๋มบอกว่าบังนีชอบขายตัดราคาแย่งลูกค้า
คือแย่งกันต่อหน้าต่อตาแย่งกันเป็นประจำ
ยกตัวอย่างแบบนี้ ป้าติ๋มบอกว่ากุ้งสดเนี่ยติดป้ายหน้าร้านกิโลกรัมละ สองร้อย บาท
บังนี เดินมาคุยกับลูกค้าว่าไปซื้อร้านบังสิ
เดี๋ยวจะลดให้ลดกี่บาทกี่บาทก็ว่าไป
คือดึงลูกค้าไปเลย ป้าติ๋มบอกบังนีทำแบบนี้บ่อยมากอะ ครับ
แต่ทางน้องป้าติ๋มที่ดูแลร้านดูแลแผงก็ไม่ว่าอะไร

ถ้ามอบตัวหรือตำรวจจับตัวได้อยากจะให้มาขอโทษมาขอขมาด้วย
จะชอบแย่งลูกค้า ในคือในกรณีเมื่อนะเข้าใจลูกน้องเขาเออขึ้นไปห้าก่อนนี้เออเขาจะค่ายกุ้งราคานี้เมื่อนะพี่แต๋วค่ายร้อยห้าสิบเขาจะลดราคาเรื่อร้อยสามร้อยยี่
ไปบอกไปแย้งลูกค้ามาเลยวันนี้ถึงจิติมท่ามามังเนียนยังมีความเป็นคนอยู่อีกไหม
บางเนียนทำแบบเนียนพี่เต็มยากข้อความว่าครอบครัวบางนี้เหมือนกัน
ว่าเออยังเป็นคนอยู่อีกไหม
ทำไมต้องเอาชีวิตกันด้วยเหรอทำไมบางนี่ถึงไม่พูดกันดีดี
เพราะบางนี่เป็นคนที่หวานคือคือเป็นคนที่ว่าเห็นว่าดีนักดีนะ
แต่ว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ต่อยแต๋วมันทำไรบางนี้
ทั้งที่เราเราเป็นผู้กระทำมาตลอดนะบางนี้
อยากให้บางนี้นะมากพูดว่าเออในกรณีว่าเราทำอะไรกัน
ไม่ได้ ไม่ได้การอภัยไม่มี ไม่ให้อภัยเหรอ
นี่นะคะก็ถึงแม้จะมาขอโทษมาขอขมาก็จะไม่อโหสิกรรมให้ค่ะ ครับ
ลูกชายคนเดียวของนางต้อยผู้เสียชีวิตและนายเกรงไกรผู้บาดเจ็บอะค่ะ
นายพรชัยลิมปนานุรักษ์อายุยี่สิบหกปีเล่านาทีที่เกิดเหตุให้ฟังแบบนี้
คือตอนนั้นนายพรชัยบอกว่าผมยืนอยู่หลังรถสำล้อหน้าแผงกุ้ง
เห็นบังนีเดินถือปืนมาจ่อยิงนายสรายุทธ์หรือลุงฉ่ำเป็นคนแรก อืม
จากนั้นยิงป้าแต๋วแล้วหันมายิงแม่ก็คือต้อย
หลังจากนั้นยิงนายเกรงไกรคือพ่อของเขา
แล้วก็หันมายิงผมเป็นคนสุดท้ายแต่ผมมาเอี้ยวตัวหลบทัน
กระสุนมันถากบั้นเอวด้านซ้ายไป บาดเจ็บนะคะ อืม
แต่นายพรชัยบอกไม่คิดว่าจะสูญเสียแม่สูญเสียลุงไปแบบนี้
รู้ข่าวล่าสุดก็คือท่อนล่างของพ่อคงจะไม่สามารถขยับได้ด้วย

โอ้โหเหตุการณ์นี้ในพรชัยบอกว่าผมพูดไม่ออกเลยอะ
จากนี้ไปจะยังไงอะมันจะยังไงอะ
แล้วอาการของพ่อเนี่ยที่บาดเจ็บไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่า
ส่วนนางกาญจนาภรรยาของบังนีมือยิง ไปที่โรงพักนะคะ
สพเมืองภูเก็ตไปให้ปากคำหลังสามีหลบหนี
เธอบอกว่าจริงแล้วฝั่งคู่กรณี มาด่าเขาก่อนต่างหาก
เมื่อเช้าก็โดนด่าโดนด่าเป็นประจำเลย
แล้วที่มากล่าวหาว่าแย่งลูกค้ามันไม่จริงนะ
แต่ประเด็นมันคือฝั่งคู่กรณีชอบมาด่า
ประเด็นเรื่องแย่งลูกค้านั่นแหละทั้งที่เขาไม่ได้ทำ
ก็เลยทนไม่ไหวก่อเหตุนี้

คือเราก็มาทำปกติเหมือนเดิมทุกวัน
ที่ว่ามาคัดของมาดูของลูกค้าตรงนั้น
ก็ทุกวันแบบนั้นจะเป็นแบบนั้น แล้วพอเห็นอีกทีก็
ผมเห็นเป็นหันไปหาตาชำแกซุดลงไปแล้ว
จึงเห็นเป็นเป็นแสงเป็นแสงปุ๊บแล้ว
คือเราก็วิ่งไปหมดเลยแล้วก็เห็นว่าแกหันมาหาแม่ แกหันมาแม่ปุ
แล้วก็ยิงยิงยิงหมดเลยแล้วก็ตามมาแล้วผมก็หันไปอีกทีนึงผมเห็นว่าแกหันมาผมแล้วผมก็เลยหมุนแล้วก็ลงไปซุดอยู่
เห็นเห็นแม่แล้วแม่แม่นอนแล้วคือแม่ไม่น่าโอเคแล้ว
แต่ว่าพ่อพ่อยังยังพูดกับเราอยู่
ก็เลยก็ดูพ่อดูพ่อก่อนเพราะว่าแม่ก็น่าจะนั่นแหละ
ก็เถียงกันว่าแบบเหมือนลูกค้ามาถามราคาเรา

พอเราตอบเสร็จฝั่งนู้นก็บอกว่าเราแบบแย่งลูกค้าเขา
เขาก็มาด่าเรามาด่าแฟนอะไรแบบนี้ค่ะ

พอดีมันเรื่องมันสะสมมาเป็นปีแล้ว
เขาก็ไม่สบายใจแบบคือทะเลาะกันมาแบบไม่สบายใจเป็นปีแล้ว
แล้วก็มาแฟนก็บอกว่าใจเย็นน้องเราเป็นแม่ค้าอย่าทะเลาะกัน
มาด่าเรามาด่าแฟนหนูกับหนู
มาเป็นปีแล้วค่ะที่เขาด่ามา
ทีนี้ค่ะก็ต้องตามล่าตัวบังนีมาให้ได้
ค่ะ เมื่อช่วงเย็นตำรวจเอารถของบังนีมาจากท่าเรือแหลมสะพานหินนะคะ
เพราะว่าบางนีไปจอดรถทิ้งเอาไว้ ก็เอารถเนี่ยลากไปแบบนี้ ครับ
ไปไว้ที่สพเมืองภูเก็ต แล้วก็ตามตัวบังนีต่อ อืม
ไม่รู้หนีไปไหนแล้วตอนนี้แล้วท่าเรือตรงนี้ไปได้ตั้งหลายเกาะด้วย
ส่วนศพของนายสรายุทธ์และนางต้อยญาติจะไปรับศพพรุ่งนี้ค่ะ
เพราะว่าต้องรอการตรวจโควิดสิบเก้าก่อนนะคะ
แล้วก็จะมีการประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
นี่ยังสาหัสอีกสองคนนะฮะ ใช่ค่ะ
คือถ้าฟังจากที่ภรรยาของผู้ต้องหาบอกเนี่ยคือมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้ตายคนเจ็บด้วยนะ
ค่ะมีแค่ลูกชายคนเดียวที่ยังพอให้ข้อมูลได้
คือก็ทนมาตั้งนานแล้วทนอยู่เป็นปีอยู่เหมือนกันนะฮะโอ้โหไม่รู้วันนี้ยังไง
ถึงขั้นเอาปืนไปยิงเขาคือมัน คือต่อให้ว่ากันยังไงด่ากันยังไงเนี่ยมายิงกันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะฮะ
ใช่ค่ะมันโหดร้ายเกินไปนะคะ ครับ